ของไทยรัฐทีวีของเรานะคะแด่คุณพ่อด้วยแข้งขวาหลังจบ
เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เรามีสองพระนางนะ
สุดเก๋าเลยพี่ตู้ดิเรกมาโปรโมทถึงไทยรัฐทีวีด้วยนะ
ชวนคุณผู้ชมค่ะเกาะจอเลยรอติดตามเรื่องราวในสุดเข้มข้นเลยนะ
เมื่อลูกสาวค่ะที่ฝันอยากจะเป็นแดนเซอร์ต้องเจอกับปัญหาหนี้สินของผู้เป็นพ่อ
ซึ่งเป็นอดีตนักมวยชื่อดังนะที่ก่อเอาไว้ค่ะ
แข้งขวาของเธอนี่แหละจากที่ต้องออกสเต็ปกลายเป็นต้องเดินตามรอยนักมวยของพ่อ
เรื่องนี้ทำให้น้องพริมนะคะนางเอกใหม่แก่กล่องของเราเนี่ย
ต้องไปเรียนมวยไทยอย่างจริงจังเลยนะ
รับประกันความสนุกเข้มข้นค่ะ
ในเรื่องนี้จะสะท้อนเกี่ยวกับปัญหาครอบครัวด้วยครับ

ต้องไปเรียนมวยไทยแบบเริ่มต้นจากศูนย์เลยอะค่ะ

ชมไม่ได้ครับแด่คุณพ่อด้วยแข้งขวา
เอ้านี่แข้งขวาหนักมาก
ติดตามกันให้ได้นะคะแด่คุณพ่อด้วยแข้งขวาค่ะ
วันนี้หลังจบไทยรัฐนิวโชว์ค่ะ